สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในวันนี้พาคุณผู้ชม
อยู่ณขณะนี้นี่คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยาห้าสิบ
หก นะครับเหตุผลที่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เพราะว่า
วันพรุ่งนี้ครับสถานที่แห่งนี้จะใช้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์ครับ
ที่ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีร่วมกับหลากหลายหน่วยงานเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็อีกหลากหลายหน่วยงาน
เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศนะครับร่วมกันสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ
แล้วก็ร่วมกันน้อมรำลึกถึงองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในฐานะพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทยแน่นอนครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
เราจะจัดกิจกรรมเหนือผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้สูงขึ้นไปอีก สามสิบ กิโลเมตร
แน่นอนครับขึ้นไปสูงขนาดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
และวันนี้บุคคลที่จะมาให้ข้อมูลกับเรา
และที่สำคัญครับคนคนนี้เนี่ยนะครับเป็นคนไทยคนแรกครับ
ขณะนี้เองเป็นว่าที่นักบินอวกาศ
ที่บอกว่าเป็นว่าที่เพราะว่าอีกไม่นานหลังจากนี้ครับ
จะถือว่าเป็นตัวแทนของคนไทยครับ
ที่จะนำเราทุกคนออกไปสำรวจอวกาศ

คุณพิรดาเตชะวิจิตรนะครับ

ก่อนอื่นเลยต้องให้คุณมิ้งช่วยอธิบายหน่อยละกันนะครับ
สำหรับที่มาที่ไปของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น
วันพรุ่งนี้ขึ้นไปเหนือพื้นดินของเรา สามสิบ กิโลเมตร

คือถ้าปกติเนี่ยเวลาเราจะขึ้นไประดับความสูงมากๆเนี่ยนะคะ เราจะนึกถึงเครื่องบินใช่ไหมคะครับ
แต่เครื่องบินเนี่ยความสูงที่เราขึ้นไปได้เนี่ยมันจะแค่ประมาณ สิบ กิโลเมตร
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปถึง สามสิบ กิโลเมตรเลยนะคะ
ซึ่งบรรยากาศภายนอกเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับอวกาศแล้วนะคะใน ตรงนั้นอืม
แล้วสิ่งที่เราจะเอาขึ้นไปนะคะจะเป็นบอลลูน
คือคล้ายๆว่าลูกโป่งสวรรค์อะแต่ว่าจะเป็นบอลลูนฮีเลียมที่ขนาดใหญ่กว่ามากนะคะ
แล้วก็พาอุปกรณ์ของเราแล้วก็รวมถึงถ้อยคำที่เป็นน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่เป็นรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ เอาขึ้นไปด้วยค่ะ ครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
แน่นอนหลายคนคงคาดหวังภาพบรรยากาศที่เราจะได้ชมกันทันทีที่บอลลูน ลอยขึ้นไปสู่ระดับความสูง สามสิบ กิโลเมตร

คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยนะคะบอลลูนจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะคะ
เราจะเห็นบรรยากาศคล้ายๆกับตอนที่เราขึ้นเครื่องบิน แต่ว่าอาจจะเร็วกว่านะคะขึ้นไป
ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะผ่านระดับชั้นเมฆขึ้นไป นะคะครับ
จนกระทั่งที่เราจะเริ่มค่อยๆอยู่สูงเหนือเมฆขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
อาจจะลักษณะคล้ายๆตรงที่เราขึ้นเครื่องบินนิดนึง
แต่หลังจากนั้นนะคะไฮไลท์มันจะอยู่ที่ว่าพอเกินระดับประมาณสักสิบกิโลเมตรขึ้นไปแล้วนะคะ
สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับในภาพนะคะ
ที่ความสูงประมาณสัก สามสิบ กิโลเมตรเนี่ยเป็นบรรยากาศที่คล้ายกับอวกาศมาก นะคะครับ
จะสังเกตว่าท้องฟ้าข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วนะคะ เหมือนกับเหมือนเราไปอวกาศเลย
แล้วพอเรามองมาที่โลกของเรานะคะ เราก็จะเห็นเป็นสีฟ้า เอ่อเคลือบ อยู่เงี้ยอ๋อ
เหมือนกับเวลาที่นักบินอวกาศเขาทำงานอยู่ในสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยนะคะ
เขาก็จะเห็นภาพบรรยากาศในลักษณะแบบนี้เลย นะคะครับ
ซึ่งวันในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีการปล่อยตัวแบนเนอร์นะคะ
แล้วก็เป็นการเขียนถ้อยคำไว้อาลัย
ซึ่งเป็นบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย นะคะ ครับ
สิ่งที่จะเกิดในวันพรุ่งนี้ถือว่ามีความพิเศษหลากหลายอย่างละทีเดียว
ในฐานะที่เป็นคนไทยเป็นว่าที่นักบินอวกาศคนไทยคนแรกด้วย

ก็จริงๆคืออยากจะให้พรุ่งนี้นะคะได้ลองติดตามการถ่ายทอด ถ่ายทอดสดจากบอลลูน
เพราะว่ามันเป็นครั้งประวัติศาสตร์จริงๆ
ที่เราได้พาคำที่ถ้อยคำน้อมนำลึกนะคะถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา

แล้วก็มันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนด้วย
ที่ทำให้เราเนี่ยได้มีถ้อยคำเหล่านี้ขึ้นไปอยู่สูงที่สุดเลยนะคะ

มันจะมองเห็นอวกาศเหมือนกับเหมือนอวกาศจริงๆแหละนะคะ
ซึ่งอยู่เหนือประเทศไทยของเรานี่แหละนะคะ

เพราะว่าจะเป็นการปล่อยแบบครั้งประวัติศาสตร์เลยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำที่หาชมได้ยาก

และสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากที่จะมาชม
สามารถที่จะมาได้นะครับที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก จังหวัดสิงห์บุรี
ใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็แวะมาก็ได้นะครับ
โดยกิจกรรมนั้นจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะครับ
แล้วก็ช่วงเวลาที่จะทำการปล่อยบอลลูนขึ้นสู่บนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
จะเริ่มที่เวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้นะครับ
เราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ